จนถึงขนาดนี้นะครับสถานการณ์ไฟไหม้ป่าพรุบริเวณบ้านโคกคูและบ้านโคกเบียด
ในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสก็ยังคงน่าเป็นห่วงครับ
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถทำแนวกันไฟล้อมรอบได้
ขณะที่เปลวเพลิงก็กำลังลุกไหม้ขยายวงกว้าง
จึงต้องใช้เฮลิคอปเตอร์บินทิ้งน้ำอย่างต่อเนื่อง
เพื่อไม่ให้ไฟลามเข้าป่าพรุโตแดง
คุณสรอัตรวิรังศรีอรุณผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ยังคงติดตามเรื่องนี้ในพื้นที่อย่างใกล้ชิดนะครับ
ไปติดตามรายละเอียดจากคุณสราชครับ
สถานการณ์ไฟไหม้ป่าพุบริเวณบ้านโคกคูอำเภอตากใบ
จังหวัดนราธิวาสณขณะนี้นะครับยังคงน่าเป็นห่วง
เนื่องจากจะมีไฟลุกลามกินพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง
ซึ่งเจ้าหน้าที่กำลังเร่งทำแนวกันไฟ
เพื่อไม่ให้ลามเข้าไปยังบริเวณป่าชั้นใน

หลังจากเปลวเพลิงได้ลุกไหม้บริเวณสวนยางของชาวบ้าน
จนลุกลามเข้าไปในเขตป่าสงวนแห่งชาติ

พื้นที่บ้านโคกคูและบ้านโคกเบียด

จังหวัดนราธิวาสเมื่อวานที่ผ่านมา
ขณะนี้ได้เข้าประชิดแนวเขตป่าพุโต้แดงแล้ว
ทำให้เจ้าหน้าที่จึงต้องเร่งนำรถแมคโฮ

เข้าปฏิบัติการทิ้งน้ำทางอากาศ
พร้อมทั้งนำรถฉีดน้ำแรงดันสูง

จากการสอบถามผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส

ระบุว่าในพื้นที่อำเภอตากใบ

เนื่องจากไฟได้กระจายออกเป็นหลายจุด

ซึ่งบางจุดยังไม่สามารถควบคุมไฟได้

ผมเองก็ได้ระดมทุกหน่วยนะครับ
บอกว่าต้องเฝ้าระวังต่อไปอีกนะครับ
จนกระทั่งมีฝนลงมาซ้ำนะครับ

ขณะนี้สามารถทำแนวกันไฟล้อมรอบหมดแล้ว

ชุดเสือไฟเข้าไปเก็บแนวดำให้ดับสนิท

เกรงว่าไฟจะปะทุขึ้นมาอีกครั้ง

เข้าไปในเขตพื้นที่ป่าผู้โต้แดง
ส่วนในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดี

แต่ยังต้องส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปเฝ้าระวังต่อไป

และอาจมีชาวบ้านเผาพื้นที่เพาะปลูกพืชเกษตร
จนลุกลามเข้าไปในเขตป่าอีกครั้ง

ให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบ

ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนต่อไปครับ
ตั้งแต่วันที่สามพฤษภาคมจนถึงปัจจุบัน
เจ้าหน้าที่คาดว่ามีพื้นที่เสียหายไปแล้ว

และเขตป่าอนุรักษ์อีก หนึ่งพันห้าร้อย ไร่

เจ้าหน้าที่จะระดมรถดับเพลิงแรงดันสูง

มาในพื้นที่อำเภอตากใบเพิ่มเติม

เพื่อไม่ให้หลามเข้าไปในเขตป่าผู้โต้แดง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน